เรื่องหนึ่งนะฮะกู้ภัยไม่ต้องหลวงพี่จับเองแต่หลวง พี่ก็พลาดท่าเสียทีให้กับเจ้างูตัวนี้ ค่ะ
รวมถึงพื้น ที่มันเป็นเหตุ พื้นมันลื่นเหลือเกิน เออ มันลื่นใช่ไหมอะ
จนทำให้หลวงพี่เนี่ยโอ้โหตีลังกา ขออภัยงูเกือบโผล่ คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะ นี่ โอ้โห
งูตัวหนึ่งมันก็ลื่นมันก็หนีไม่ไป
ส่วนหลวงพี่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
วัดสวรรคารามในพระสังคราชูปธรรมนำมาโพสต์ลง
งูมันเลื้อยเข้ามาในวัดนะคุณพระกำลังช่วยทำงานกันอยู่นะ
ทำให้พระต้องสวมบทกู้ภัยต้อนงูให้เลื้อยเข้าป่าไป
เจ้างูเนี่ยมันก็เลื้อยด้วยความยากลำบากก็เลื้อยแบบลื่นเหมือนกัน
หลวงพี่ก็จะต้อนงูก็ต้องใช้ไม้เขียไล่งู
แต่พื้นมันก็ลื่นทำให้หลวงพี่ก็ลื่นล้มเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะลุกขึ้นมาต้อนงูให้เลื้อยเข้าป่าท่ามกลางเสียงลุ้นของสามเณรและโยมที่อยู่ในศาลาลุ้นหรือว่าหัวเราะหลวงพี่ เออใครหัวเราะนะบาปหรือเปล่าเนี่ย ค่ะเออ ใช่เนี่ยจะถามว่าอ่านข่าวนี้ไปหัวเราะไปบาปไหม ขอโทษครับหลวงพี่ครับ